เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าน้อยใจแฟนเหลือเกิน
แฟนให้เธออยู่แต่ในห้องไม่ให้ออกไปไหนเลย
แล้วก็อยู่ในห้องเพียงลำพังคนเดียวนะฮะ
เธอก็เลยไปนั่งร้องไห้อยู่ที่ขอบสะพานลอย
ห้อยขาลงมาแบบนี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกออกตกใจนะ
ใช่หวาดเสียวมากเลยอีกนิดนึงจะคือกระโดดลงมาได้เลยนะคะ
ใช่ครับพลเมืองดีพบเห็นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจของอ่างทอง
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพอ่างทองก็ต้องมาที่เกิดเหตุแล้วครับ
ก็มาพบเจอภาพแบบนี้เพราะว่ามีผู้หญิงคนนี้นั่งร้องไห้
อึกสะอื้นห้อยขาอยู่บนราวสะพานลอยสูงกว่าสิบเมตร
โดยมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นพลเมืองดี
พยายามพูดจาปลอบใจอยู่ข้าง
จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้ามาช่วยเจรจาผู้จาหวานล้อม
แล้วก็สามารถนำตัวลงมาจากราวสะพานลอยได้อย่างปลอดภัย
ท่ามกลางความโล่งอกของคนที่พบเห็นนะฮะ
นี่ดูสิทั้งพลเมืองดีเจ้าหน้าที่ต้องไปนั่งบนขอบสะพานลอย

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่สะพานลอยหน้าโรงเรียนสตรีอ่างทอง

หญิงสาวคนนี้พอลงมาจากสะพานลอยยังร้องไห้ไม่หยุดเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่แล้วก็หลายคนที่เข้าไปปลอบใจเธอตั้งแต่แรก

เธอก็บอกว่าน้อยใจที่แฟนปล่อยให้เธออยู่แต่ในห้องพัก
ไม่ยอมให้ออกไปไหนและการอยู่ในห้องเนี่ยคืออยู่คนเดียวเลยนะฮะ
นักข่าวได้พูดคุยกับพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเกลี้ยกล่อมนะครับ
พลเมืองดีคนนี้ก็เป็นแม่ค้าขายขนมโดนัท

เธอได้ขับรถยนต์กลับมาจากขายของจากตลาดนัด
และกำลังไปส่งเพื่อนผ่านเส้นทางนี้พอดิบพอดีเลย
ขึ้นไปบนสะพานลอยเห็นหญิงสาวนั่งห้อยขา
อยู่บนสะพานลอยคุณตกอกตกใจรีบจอดรถ
เดินขึ้นไปบนสะพานลอยทันทีนะฮะไปพูดคุยไปเกลี้ยกล่อมเลย
ซึ่งสาวที่นั่งอยู่บนสะพานลอยเป็นสาวขอนแก่น
นั่งอยู่ตรงนี้ท่าทีก็ค่อยสงบลงเรื่อย

จนกระทั่งหญิงสาวยอมลงมาจากราวสะพาน
ฮะ ก็เดินขึ้นไปถามว่าจะทำอะไร เขาก็ส่ายหน้าอย่างเดียวเลยบอกจะทำอะไรลงมาคุยข้างล่างก่อนน้องเขาเหมือนลอยอะพี่เขานั่งลอยๆอะเขาก็ไม่ตอบอะไรเขาก็ร้องไห้หนูบอกเอามีอะไรก็มาคุยกันเดี๋ยวพี่คุยด้วยเป็นเพื่อน
ก็ประมาณว่าเหมือนเขามานั่งรอแฟนประมาณนี้นะคะพี่มานั่งรอแฟนแล้วเหมือนว่าอยู่ในห้อง
เหมือนทำไมเขานอนคนเดียวแล้วเขาเจ็บร่างกาย
หนูก็ปฏิปต่อเรื่องไม่ได้ค่ะพี่
เหมือนน้องเขาสติเขา ยังไงเบอร์อะไรอย่างนี้ค่ะ
พลเมืองดีก็บอกว่าหญิงสาวคนนี้ก็พูดจาสับสนวกวนหน่อยนะ
ทีนี้ก็ต้องเอาไปตรวจเรื่องของสุขภาพใจนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวหญิงสาวไปตรวจเช็คร่างกาย
ที่โรงพยาบาลพร้อมประสานให้ญาติมาดูแลต่อไปนะครับ

ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบจะคิดสั้นฆ่าตัวตายแบบนี้นะครับ
ให้เบอร์สายด่วนของกรมสุขภาพจิต
โทรไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะว่าช่วงนี้เราก็มีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นี่คนโทรไปที่สายด่วนเยอะเลย
เพราะว่าต้องการจะปรึกษานะคะมันเครียดจากหลายเรื่อง